พาไปต่อเนื่องของเรื่องอาชีพ

ร้านขายปลาปลาเผาเนี่ยนะครับปกติขายเป็นเต็นต์อยู่นะ
แต่ตอนนี้บอกว่าที่รักเราต้องเพิ่มมูลค่ามากขึ้น

เคลื่อนที่ไปขายที่ไหนก็ได้นะฮะ
อันนี้คือปลาเผาใช่ไหมปกติเราจะเจอพวกเบอร์เกอร์
เฟรนช์ไฟล์อาหารญี่ปุ่นอะไรแบบนี้

ก็น่าจะเริ่มคุ้นตากับเจ้ารถฟู้ดทรัค

เป็นของร้านในจอมปลาเผา
ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเจ้าของร้านจะจอดรถขายปลาเผา
อยู่ที่บริเวณหน้าสนามกีฬากลางจังหวัด

ที่นำรถฟู้ดทรัคนะครับมาขายปลาเผา
ทันยุคทันสมัยทั้งช่วยเพิ่มยอดขายได้มาก

นายคณิตศรแซ่เอี๊ยบเจ้าของร้านวัยสามสิบเอ็ดปีก็เล่าว่า
ขายปลาเผามานานสองปีแล้วนะครับ

จะขายแบบตั้งเต็นต์ย่างเตาถ่าน
และเริ่มมีกลุ่มลูกค้าหลากหลายมากขึ้น
ทั้งในตัวเมืองและเส้นทางนอกเมือง

หากเราทำรถฟู้ดทรัคก็สามารถเคลื่อนที่ไปขายได้ตามจุดต่าง

รวมทั้งสามารถรับงานนอกสถานที่ได้อีกด้วยครับครับ

กลุ่มลูกค้าที่มันหลากหลายขึ้นนะครับ
เพราะว่าขายอยู่กับที่ก็เป็นกลุ่มลูกค้าเดิม
แล้วก็ยอดขายก็

ก็เลยมีความคิดว่าทำเป็นรถฟู้ดทัก
แล้วก็ขายปลาเผาเป็นเคลื่อนที่ครับ
เพื่อที่จะเข้าหากลุ่มลูกค้าได้หลายๆกลุ่ม
แล้วก็สามารถเพิ่มยอดการขายได้ครับ

ดีครับโอเคก็ยอดขายเพิ่มจาก
วันละ ยี่สิบ สามสิบ ตัวก็เพิ่มเป็น สี่สิบ ห้าสิบ ตัวต่อวันนะครับ
คนรุ่นใหม่ไอเดียสร้างสรรค์รวยแน่นอนนะครับ
ส่วนราคาปลาเผาของร้านนี้อยู่ที่ตัวละ หนึ่งร้อยหกสิบถึงสองร้อย บาท

ส่วนน้ำจิ้มจะมีให้อีกสามแบบครับ
น้ำจิ้มแจ่วน้ำจิ้มซีฟู้ดและน้ำจิ้มถั่วตัดโบราณ
และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเส้นหมี่เคียงด้วยผักสด
แบบไม่อั้นเลยทีเดียวนะครับ
คุณผู้ชมที่อยากลองชิมนะครับคุณบุ๊คคุณน้ำแข็ง

ใช่เขาบอกว่าร้านในจอมปลาเผาก็จะแวะไปอุดหนุนกันได้นะครับคือ
ถ้าใครสนใจนะครับก็ประจำอยู่บริเวณหมู่บ้านเบนจพล
แต่บางวันก็จะตระเวนขายในตัวเมือง
เขาบอกว่าถ้าใครสะดวกก็สามารถโทรศัพท์สั่งไปได้ที่หมายเลขโทรศัพท์
เก้า สาม หก ห้า ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ เก้า ห้า ครับ จัดไปฮะ เออน่าทานจังเลย
แล้วก็พอรสฟรุตทักสีเหลืองมันสดใส

กระเพาะอาหารเราให้รู้สึกหิวให้น้ำย่อยมันหลั่งออกมา
แต่ถ้าเป็นสีชมพูแบบบานเย็นมันจะทำให้เราไม่ค่อยหิว

สั่งมาที่กรุงเทพได้ไหม

นี่ที่ยุคือพี่ทิศเป้ครับเลี้ยงหน่อยครับ
เรื่องอย่างนี้ไม่มีปัญหาครับคุณบุ๊คครับ นั่น นะ เนี่ย